เดี๋ยววันที่ แปด มกรานี้แล้วคุณผู้ชมครับที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาอะจะอนุญาตให้คนจีนของเขาเนี่ยนะออกเที่ยวต่างประเทศได้
แน่นอนประเทศไทยเป็นเป้าหมายแต่ไอ้ตังเขาก็อยากได้ไอ้โควิดเราก็กลัวนะครับ
วันนี้เลยมีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมกัน
การประชุมเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีน หลังจากเดี๋ยวจีนเขาจะเปิดประเทศ แปด มกราคมนี้นะครับ อีก สาม
นายอนุทินยืนยันเรามีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกมิติ
ย้ำให้ทุกหน่วยงานทราบถึงมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
เช่นก่อนเข้าประเทศไทยนะคุณต้องฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าอย่างน้อยสองเข็ม
แล้วก็ให้ซื้อประกันสุขภาพเดินทางนะฮะ
ให้มันครอบคลุมเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า ก่อนเข้ามาประเทศไทยด้วย
แล้วเมื่ออยู่ในไทยแล้วคุณต้องสวมหน้ากากนะ
เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่สาธารณะแล้วก็พื้นที่ขนส่งสาธารณะ
ส่วนกรณีที่นักท่องเที่ยวจีนนะครับนะฮะหลบหนี
ตอนที่เข้ารักษาตัวโควิดสิบเก้าที่เกาหลีใต้เนี่ยมีคนเป็นห่วง
นายอนุทินบอกว่าอย่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเพราะที่นี่คือประเทศไทยครับ
ก็อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นหรือว่าไปตื่นตนกจนเกินไปจนเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ
เพราะว่าเรานี่ก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสที่เราจะได้เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ
และความสูญเสียต่างๆที่เราต้อง รับกันมาเป็นเวลาเกือบสามปี
คุณอนุทินบอกด้วยว่าเดี๋ยว สิบสอง มกราคมนะ สิบสอง มกราคม
นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยจะเดินมาเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นเที่ยวบินแรก
ซึ่งตัวท่านเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
รัฐมนตรีท่องเที่ยวจะไปตรวจความพร้อมที่สนามบินด้วย
ได้มีข้อความแสดงความคิดเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสี่ท่าน
โดยอาจารย์หมอทั้งสี่ท่านนะครับให้ความเห็นสอดคล้องกันว่า
ถึงเวลาที่คนไทยต้องอยู่ร่วมกับโควิดอย่างมีสติ
ไม่ต้องวิตกกังวลสิ่งที่ควรระวังคือระวังตัวเอง
ลดความเสี่ยงด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ล้างมือบ่อยฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นครับ
มันมันกลายเองต่อเนื่องมันทำตัวเองต่อเนื่อง
สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วโลกอีกทั้งเชื้อโควิด สิบเก้า
สายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนนะครับที่เกิดขึ้นที่จีนเนี่ย

ดังนั้นมาตรการที่ไทยเตือนไว้เนี่ยเหมาะสมแล้วครับ